พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์

เรื่องของการทานอาหารเนี่ยมันต้องระวังนะ
คนสูงอายุเนี่ยบางทีเกิดแบบเขาหิวข้าวมาก
เขาอาจจะทานเร็วแล้วเกิดติดคอ
คนรอบตัวไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอาการติดคอ
คุณยายท่านนี้นะคะเขาทานมะม่วงสุก
แล้วก็คงทานกับข้าวด้วยอาจจะเป็นวิถีของเขาแบบนั้นนะคะ
แล้วกลายเป็นว่ามันติดคอแล้วถึงขั้นที่เขาเสียชีวิตนะคะ มาโทรตะปีนุ่ยน้องมันนะปีนุ่มนะเฮ้ยโทรแล้วปีไปเราเกิดมันรับ
โหนาทีบีบหัวใจเมื่อกู้ภัยมาถึง
แล้วพยายามจะปั๊มหัวใจแต่ว่าคุณยายไม่กลับมาแล้วนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนางเดือนเป็นรำอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีค่ะ
คือแพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าเกิดจากมะม่วงสุกติดหลอดลม
เพราะก่อนหน้านี้ก็ชนะสูตรไปเบื้องต้นแล้ว
ญาตินำศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีที่พื้นที่หมู่สิบสามตำบลบ้านบัว
ที่อำเภอเมืองบุรีรำค่ะมีคนนะคะมาร่วมแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมาก
แต่ชาวบ้านงงเหมือนกันไม่คิดจริงการกินมะม่วงสุกถึงขั้นเสียชีวิตเลยเหรอ
ไปฟังสามีหน่อยฝ่ายสามีคุณตาค่ะคุณตาแมมเป็นรำ
เล่าแบบนี้ว่าตัวภรรยาชอบกินมะม่วงสุกมาก
ตอนเกิดเหตุเห็นบอกว่าหิวข้าวนะก็เลยกินข้าวกับมะม่วง
หลังจากนั้นล้มลงไปแล้วก็ดิ้นแบบลักษณะทุเรนทุลาย
ตอนนั้นเนี่ยคุณตาแมมบอกไม่รู้ว่ายังไม่รู้ว่าเป็นอะไร
แต่เข้าไปช้อนหัวช้อนตัวเอาไว้แต่ภรรยาเนี่ยพูดไม่ได้แล้ว
แต่เหมือนสายหัวไปมาก็เลยตะโกนบอกให้ลูกชาย
โทรเรียกกู้ภัยมาแต่กู้ภัยมาปั๊มหัวใจ
นำตัวส่งโรงพยาบาลก็สายไปแล้วค่ะ
แต่ผมก็ นี่วัวตรงนี้เลยแต่ผมจับ ยกมันขึ้นมาแล้วก็ให้มัน
พาดอยู่ตรงนี้ ผมก็บีบบีบบีบบีบบีบบีบบีบบีบ

มันนะ ตอนตอนนั้นคุณคุณคุณยายอะ พูดพูดได้ไหม อืม แค่แกว่งหัวนิดเดียว
อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าคุณตาตอนณเวลานั้นตอนเกิดเหตุอาจจะไม่รู้ด้วยนะคะ
ภรรยาตัวเองมีอาการมีอะไรบางอย่างติดคอ
ทางด้านลูกชายเนี่ยชื่อคุณสุรศักดิ์ค่ะอายุ สี่สิบแปด ปีบอกว่า
แม่กลับมาจากเลี้ยงควายที่ทุ่งนาแล้วก็อากาศมันร้อนจัด
ว่าพอกลับมาถึงบ้านแล้วแม่คงหิวข้าวมาก

สุดท้ายนะคะมันก็เลยไปติดหลอดลมจนเสียชีวิต